ยังเป็นธุรกิจที่สดใสและเป็นไปได้ดี
เพราะว่าคนโสดเยอะอยากหาคู่ก็เยอะ

ซึ่งในธุรกิจแบบนี้

ไม่ศึกษาข้อมูลจะให้เพื่อนผู้ประกาศนี่แหละไป

เออแบบว่าส่งให้เลยแบบนั้น

ชอบแบบไหนเงินเดือนเท่าไหร่

ยังไม่เคยไป แล้วแต่เทศกาล

ติดตามได้จากรายงานของคุณธิตภาษิริพิพัฒน์ครับ

เพื่อหาคู่ให้กับหนุ่มโสดสาวโสดทั่วราชอาณาจักร

จะต้องเสียค่าสมัครประมาณ สองพัน บาท
ก่อนจะได้พบปะและพูดคุยกับคนแปลกหน้า
เกมต่างที่สามารถสร้างความคุ้นเคย

หากคู่ชายหญิงถูกตาต้องใจเหมือนกันทั้งสองฝ่าย

เพื่อสานต่อความสัมพันธ์ได้เลย

เสมือนการสร้างโอกาสให้กับตัวเอง

เพราะทำงานหนักจนไม่ได้เจอคนใหม่ๆ ผมเชื่อว่าตัวบริษัทหาคู่อะครับก็เป็นเหมือนกับเป็นช่องทางหนึ่งครับที่ทำให้เราสามารถที่จะเจอ
คนที่เราเหมือนกับอาจจะชอบหรืออาจจะถูกใจได้อย่างนี้ครับแต่ว่าโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาที่จะแบบว่าไปไปไปเจอคนแล้วบางทีเราเจอเขาแล้วอย่างเงี้ยครับ
เราก็อาจจะมีความรู้สึกว่า เราไม่กล้าเข้าไปคุย แต่ว่าเวลาที่มันมีมีมีมีธุรกิจแบบ matching อย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เราสามารถที่จะ ต้องคุยอะครับเวลาที่เขามานั่งอยู่ตรงข้ามเราใช่ไหมครับแล้วมันเป็นคนที่เรารู้สึกว่าโอเคคนนี้ถูกสเปคเราอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถที่จะคุยกันได้
ปัจจุบันประเทศไทยมีบริษัทหาคู่ขนาดใหญ่
ครองตลาดอยู่สองเจ้าด้วยกัน

สามารถหาคู่ให้ได้ถูกใจได้ถึงร้อยละเก้าสิบ
ส่วนค่าบริการเริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดพัน บาท

ขึ้นอยู่กับแพ็คเกจที่สมัคร
สำหรับผู้ที่ต้องการหาคู่ผ่านบริษัทแม่สื่อ

จากนั้นจะต้องกรอกใบสมัครไม่ต่ำกว่า สิบ หน้า
เพื่อทำประวัติและฐานข้อมูล
ก่อนจะนัดสอบสัมภาษณ์กับแม่สื่อโดยตรง
เพื่อสำรวจความต้องการของผู้สมัคร
ว่าต้องการคู่ที่มีลักษณะภายนอกอย่างไร

พร้อมจัดนัดหมายให้กับผู้สมัครที่มีความต้องการตรงกัน
ใกล้เคียงกันมากที่สุด

เราสกรีนประวัติการเงินการงานการศึกษา

ถ้าไม่เป็นไปร้อยเปอร์เซ็นต์เราฟ้องให้คุณเลย
คือเราตัวเองการันตีโปรไฟล์ลูกค้าให้อะค่ะ
ทีเนี้ยอัตราประสบความสำเร็จของเราถึงได้สูง
ถึงได้บอกว่าถ้าผู้ชายนี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยอะค่ะว่าสำเร็จแน่นอน

มองว่าธุรกิจแม่สื่อในประเทศไทยยังคงสดใส
สังคมคนโสดขยายตัวเพิ่มขึ้นทุกปี
โดยกลุ่มลูกค้าสำคัญของธุรกิจนี้

และต้องการมองหาคู่ชีวิตที่มีความต้องการ

ซึ่งส่วนใหญ่มักจะประกอบอาชีพเป็นเจ้าของธุรกิจ

อีกทั้งยังมีพ่อแม่ผู้ปกครอง
ที่ใช้บริการนี้เพื่อหาคนรักให้กับบุตรหลานของตัวเอง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน